บ้านฉันมีปลาแต่ฉันไม่มีข้าวกิน
เอาบ้านเธอมีข้าวกินแต่ไม่มีปลา
เอามาแลกกันไหมล่ะแลกกันไหม
ชาวภูเก็ตค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะชาวเลราวัย

ซึ่งชาวเลเขามีปลาอยู่แล้วแต่เขาไม่มีข้าวกิน
เขาก็เลยตั้งใจว่าผุดไอเดียออกมา
เป็นไอเดียปลาแลกข้าวเอาปลาเนี่ยมาแปรรูปมาตากแห้ง
แล้วก็ส่งไปแลกข้าวกับเครือข่ายภาคเหนือภาคอีสาน
ตั้งเป้าเอาไว้เลยจะส่งออก สามพัน กิโลกรัมในชุดแรกนี้นะคะ
ใครที่ช่วยเหลือกันได้ก็ต้องทำแล้วแหละตอนนี้
โดยที่ภูเก็ตเนี่ยหลังจากที่เขาประกาศล็อกดาวน์
ปิดทางเข้าออกในจังหวัดทุกเส้นทาง
ปิดรอยต่อตำบลทั้งสามอำเภอ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ขาดรายได้ค่ะ
แต่ชีวิตมันต้องดำเนินต่อทำยังไงถึงจะอยู่รอด
ทำยังไงถึงจะมีกินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้
ชาวบ้านที่ชุมชนราวัยอำเภอเมือง
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเป็นชาวประมง
คุณสืบสกุลดูสิปลาตัวโตตากแห้งแบบนี้

ใช่เวลาเอามาทอดทานกับข้าวสวยร้อน

นี่ค่ะเขาก็เลยรวมกลุ่มกันแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลา

เตรียมที่จะส่งออกไปแลกข้าวสาร
เครือข่ายทั้งภาคเหนือภาคอีสาน
โดยตัวแทนชาวเลราวัยเนี่ยนะคะอย่างนายสนิทแซ่ซั่ว
เขาก็บอกว่าพอมันเกิดโควิดสิบเก้า
ชาวบ้านไม่มีตังค์หรอกจะไปซื้อข้าว
เพราะว่าเส้นทางการเดินทางถูกปิด
แล้วลูกค้าเองก็ไม่สามารถเดินทางเข้ามาในพื้นที่ได้

ทำให้ปลาที่ชาวบ้านหามาได้แต่ละวัน

เลยคิดว่าเอาปลาพวกนี้มาแปรรูปดีกว่า

คนในชุมชนก็จะได้มีข้าวกิน

เขารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อน
โดยจะมีการรวบรวมข้าวสารกระเทียมเอ่ยหัวหอมเอ่ย
เอามาแลกกับปลาที่มีการแปรรูปแล้วตั้งเป้าเอาไว้นะคะ
กิโลกรัมที่จะเอาไปแลกกับข้าวสาร
แลกกับกระเทียมหัวหอมเอ๊ะแล้วจะขนส่งยังไงอะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ประกาศใช่ไหมงดบิน
งดเส้นทางเข้าประเทศงดไปถึงสามสิบเมษา
แต่อันนี้เป็นการประสานกองทัพอากาศค่ะ
สนับสนุนเครื่องบินเพื่อที่จะขนส่งพวกปลาตากแห้งของชาวบ้านเนี่ย
ไปยังพื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสาน
แล้วเดี๋ยวรอเขาจะประชุมอีกครั้งนึงเนี่ย
วันพรุ่งนี้ได้ความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวข่าวเที่ยงอัปเดตให้ฟังนะคะ